มาที่อีกคดีหนึ่งนะคะอุอาจพอสมควรเหมือนกัน
สำหรับการชิงโทรศัพท์ที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาพิเศษค่ะ
ก็ตำรวจกำลังเร่งแกะรอยจับภาพวงจรปิดเพื่อติดตามตัวผู้ต้องหา
เพราะว่าในภาพก็เห็นนะคะว่าเป็นการกระชากโทรศัพท์มือถือจากเหยื่อที่บริเวณป้ายรถโดยสารประจำทางเลย
ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดิมที่เคยก่อเหตุมาแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพวงจรปิดที่บริเวณสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
แต่งกายด้วยชุดแขนยาวสีดำแล้วก็สวมหมวกกันน็อกเต็มใบทั้งคู่นะคะ
ชายสองคนนี้ลงมือก่อเหตุกระชากโทรศัพท์มือถือจากผู้เสียหายที่บริเวณป้ายรถโดยสารประจำทาง
ในคืนวันที่ สิบห้า ธันวาคม
ซึ่งก็ถือว่าภาพในกล้องวงจรปิดนี้เป็นหลักฐานชั้นดี
ที่ตำรวจนครบาลพหนโยธินจะใช้เป็นหลักฐาน
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็แกะรอยเส้นทางในการหลบหนีค่ะ
พันตำรวจโทปัญญากุลไทยรองผู้กำกับการสืบสวน
ตำรวจนครบาลผลโยธินระบุบอกว่า
ตำรวจได้นำรูปภัณฑ์สันธารของผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
เอาไปตรวจสอบเทียบเคียงกับประวัติอาทยากรของกลุ่มผู้ที่เคยมีประวัติก่อเหตุในลักษณะดังกล่าว

พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนึงค่ะ
เป็นบุคคลต้องสงสัยแล้วก็เข้าข่ายว่าน่าจะเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
แต่ตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายชื่อ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยมีพฤติกรรมในการก่อเหตุชิงทรัพย์ในลักษณะคล้ายกัน
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์ในการก่อเหตุรุ่นเดียวกันด้วย
วัยรุ่นกลุ่มนี้เคยมีประวัติการก่อเหตุทั้งในพื้นที่ผนโยธิน
พื้นที่สุธิศาลแล้วก็พื้นที่บางซื่อนะคะ
ขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาทำการสอบสวนค่ะ
จากนี้ยังได้ประสานงานขอภาพจากกล้องวงจรปิดภายในซอยไม่มีชื่อ
ซึ่งอยู่ระหว่างสารอาญารัชดากับสำนักงานอายการสูงสุด
ซึ่งซอยนี้เป็นซอยที่คนร้ายใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี
เพราะว่าซอยดังกล่าวเนี่ยสามารถทะลุออกไปยังลาดพร้าวซอยหนึ่งได้ด้วย ครับ